ทำไมทำไมเพราะเราจะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน
จะไปทำธุรกิจใหม่ครับ

ค่ะแบ่งใช้หนี้แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะ

ก็ใช้หนี้มั่งไปซื้อกินมั่งทำบุญมั่ง

เลยอยากได้ให้ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่เขามีความหวังมีฝันที่อยากทำ
และฝันจะเป็นจริงได้ เราก็ต้องลงมือทำ

คือแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง

เพราะเบาแดงเขาแจกล้านไปแล้วถึงสี่คน
และร้านต่อไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต ส่งฝาเลย

ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เจอเราสามคนเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
คุณใบตองคุณชนะและชิสา
เราสามคนเป็นผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี

โอ้โหถ้ารวมอายุคุณชนะก็ร่วมร้อยปีอยู่
อย่างนี้บอกกรมศิลปากร

บ้าอายุเป็นร้อยปี

มันต้องมีประสบการณ์ในช่วงอ่านข่าวแรก
อ่านผิดอ่านถูกอะไรมันก็ต้องมีบ้างแหละ

หีบมากมีหลายหีบหนีบหนีหาย

หีบมากมายหลายหีบ
หนีบ หนีบนี่หีบหนีบ

มันจะมีไอ้คำพวกนี้ที่บางทีพูด

แต่ว่าวันเวลาผ่านไปก็สั่งสมประสบการณ์
เรียกว่ามีสกิลกันมากมายแล้วสำหรับสองท่านนี้
เอางี้ละกันไหนก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว
ลองอ่านพาดหัวข่าวให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่านพาดหัวข่าวแบบไหนให้มันน่าตื่นเต้นน่าสนใจ
ดิฉันมีพาดหัวข่าวมาให้พวกคุณแล้วค่ะ ขอดูหน่อยขอดู อ๋อ เอาคุณเอาก่อนหรือผมเอา
รังมานาน ด่วนสคบเคาะแล้วก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ด่วนเหมือนกันกลุ่มนักศึกษาเทคนิคเข้ามอบตัวแล้ว
เนื่องจากเปิดเรียนวันแรก
ไฮโซหนุ่มซิ่งเก๋งดับกลางสี่แยก
ไม่เล่นแล้วเขาจะถอดใบอนุญาตแล้วตอนนี้
ทั้งหมดทั้งมวลพาดหัวที่เล่ามา
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ครับ มีแต่ตลอดข่าวนี่แหละค่ะไทยรัฐนิวโชว์เขาไม่พลาดอย่างนั้นเลย
เล่นอะไรเรื่อยเปื่อย
ขำฮากันไปคุณผู้ชมแต่งานนี้บอกเลยว่า
ไม่ขำไม่ฮาอย่างเดียวเท่านั้นแต่เราจริงจัง จริงจัง
จริงจังในการแจกเพราะนี่คือข่าวดีที่คุณผู้ชมรอคอยค่ะ
กับการแจกมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกหนึ่งสองห้าคันที่หนึ่งร้อยห้า
ห้าสิบสี่นะคะ เออมาไกลแล้วนะถ้าใครเนี่ยส่งฝามาแล้วก็รอลุ้น แป๊บเดียว
แต่ถ้าใครยังไม่ได้ส่งมาอย่าลืมเขียนบีบส่งกันเข้ามาเยอะค่ะ
ก็ต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงก็ได้จริง
ถูกต้องแล้วล่ะครับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลย
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะตามหาผู้เดียว ยังพูดไม่จบอะไรวะ
ใจร้อน อยาก หาผู้โชคดีแล้ว อะ โอ้โห ทีมโกยของเราพร้อมแล้วเอาคุณพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนโกยเลย ไปโกยคุณชนะโกยอีก โกย สูงโกยสูงโกยแรงๆโกยหนักๆอย่าอู้โกยอีกโกย ไปโกยอีกคุณชนะโกยอีกโกย อีกอย่าอู้ ได้หรือยังมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไเอา จัดไป จัดไป เอาเอา เดี๋ยว นี้กู มันหมดแรง ด้แล้วค่ะ คุณ

มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
นามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ เอาส่งมาได้เรื่อยๆนะคะทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองเลยจ้า